ครับพาคุณผู้ชมกลับมาดูบรรยากาศที่หน้าห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลปิ่นเกล้านะครับ
ทันทีที่มวลชนที่ขึ้นปลาใสได้มีการยุติการชุมนุม
ก็ได้มีการร้องเพลงก่อนจะให้มวลชนที่เข้ามาร่วมชุมนุมนะครับ
ได้มีการแยกย้ายกันกลับบ้านออกไปครับบรรยากาศด้านหลังที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะตอนนี้นะครับ
มวลชนที่เข้ามาร่วมชุมนุมในวันนี้นะครับก็ได้มีการถ่ายรูปรวมหลังจากที่
คนที่ขึ้นปลาใสนะครับได้มีการประกาศยุติชุมนุม
ซึ่งหลังจากที่มีการยุติประกาศยุติชุมนุมเนี่ยครับก็มีการอาสาของกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ
ได้ทำการเปิดถนนให้รถสามารถ วิ่งได้ทุกเลนเหมือนเดิมนะครับ
ส่วนอ่ามวลชนที่เขาร่วมมาร่วมชุมนุมนะครับก็ได้มีการอ่า
ประกาศบอกผู้ที่มาร่วมชุมนุมนะครับว่าถ้าหากได้มีการ
แยกย้ายเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้มวลชนเนี่ยครับทำการเก็บขยะให้หมด
ทั่วบริเวณนี้ที่มีการเข้ามาชุมนุมกันด้วยนะครับ นะครับ
นี่เป็นบรรยากาศล่าสุดที่บริเวณหน้าห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลปิ่นเก้านะครับ
มวลชนหลายหลายคนนะครับเริ่มมีการทยอยกันกลับไปแล้วครับ
จะเหลือจะเหลือเพียงบางส่วนนะครับนั่นก็คืออ่า
เหล่าที่เป็นกาดอาสานะครับที่ได้มีการมาดูแลความปลอดภัยของมวลชน
แล้วก็ได้มีการส่งมวลชนที่มาร่วมชุมนุมเนี่ย
ให้กลับบ้านกันอย่างปลอดภัยนะครับ เนี่ยครับนี่ครับ
โดยเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับทางมวลชนนะครับ
ได้มีการ เก็บขยะทั่วบริเวณนี้จนหมดเรียบร้อยไปหมดแล้วนะครับ
นี่ครับ พาคุณผู้ชมมาดูบรรยากาศบนท้องถนนครับ
ณตอนนี้นะครับถนนปิ่นเก้ามุ่งหน้าไปตลิ่งชันนะครับ
สามารถเคลื่อนตัวได้ทุกเลนหมดเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่มวลชนได้มีการลงถนน
แล้วก็ปิดถนนถึงสามเลนวิ่งได้เพียงเลนเดียวนั่นก็คือเลนขวาสุดนะครับ
ซึ่งตอนนี้นะครับได้มีการ เปิดให้ได้วิ่งได้ทุกเลนแล้วนะครับ
โดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจสอนอบางยี่ขันนะครับมาดูแลเรื่องจราจรให้นะครับ นะครับคุณผู้ชม
อย่างที่ผมบอกครับมีมวลชนบางส่วนเท่านั้นครับก็นั่นก็คือเหล่ากาดอาสานะครับ
ที่ยังดูแลความเรียบร้อยจุดที่มีการชุมนุมกันอยู่นะครับเพื่อเป็นการส่งผู้ที่มาชุมนุมนะครับ
ให้กลับบ้านกันอย่างปลอดภัยด้วยนะครับ นะครับตอนนี้ครับมวลชนหลายหลายคนที่มาร่วมชุมนุม
ก็ได้มีการทยอยเดินทางกลับบ้านไม่ว่าจะเป็นนั่งรถประจำทางกลับบ้าน
นั่งวินมอไซค์หรือบางคนที่เดินทางมาเองก็เดินกลับบ้านกันเองนะครับ
คุณผู้ชมครับนะตอนนี้นะครับ ที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้านะครับ
ได้มีการ ยุติการชุมนุมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ซึ่งอย่างที่ผมบอกนะครับจะเหลือมวลชนเพียงบางส่วนเท่านั้นที่ยัง
อยู่หน้าที่นี้นั่นก็คือกาดอาสาที่ดูแลความปลอดภัยเท่านั้นครับ
และนี่ความเคลื่อนไหวล่าสุดครับผมจิรายุทธ์บุญชูข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลปิ่นเกล้าครับ